แฮชแท็กเจ้าสาวเดือด
เจ้าสาวที่ว่าก็คือว่าที่เจ้าสาวป้ายแดงอย่างพี่ใหม่สุคลธวานั่นเอง
เดือดสิคะคุณจู่ก็มีเนี่ยค่ะ

ร้องชื่อดังก็คืออ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพี่แมวจีรศักดิ์ปานพุ่ม

คุณคะพี่แมวจะไปจ่ายค่าเทอมอะไรคะ

ขอเผื่อฟลุ๊กเขาว่าอย่างนี้นะ
งานนี้ค่ะพี่ใหม่เขาไม่เชื่อนะคุณนะ
นอกจากจะไม่เชื่อแล้วขอเอาข้อความนี้มาโพสต์เลย
เตือนสติพวกที่มาชอบยืมเงิน
เตือนด้วยค่อยคำแบบแซ่บตามสไตล์เนี่ยคุณดูนะ
สมองมีปัญญามีแรงมีความพยายามมี
อย่าขอยืมเงินใครเขา
ใหม่ขออนุญาตเอาเงินให้แค่พ่อแม่เท่านั้นนะคะ
และตอบหน่อยค่ะทำไมคุณถึงใช้ชื่อนี้
และบันเทิงไทยรัฐของเราติดต่อสอบถามไปหาพี่แมวจีรศักดิ์เลย

และพี่แมวยืนยันว่าไม่ใช่ตัวเขาเองแน่นอน
แต่ว่าพี่แมวเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะฟ้องร้องอะไร
ก็เชื่อว่าคนที่ดูข่าวเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไร
แล้วก็ขอบคุณน้องใหม่ด้วยที่ไม่เชื่อตามที่คนเขาแอบอ้าง

ว่าทำไมชื่อบัญชีถึงเป็นชื่อบัญชีแมวจิรษักปานพุ่มออกมาได้

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยนะพี่แจ๊กกะรีนเขาก็คุยกับพี่แมวเรียบร้อย
แมวบอกว่าชีวิตพี่เนี่ยไม่เคยยืมเงินใครนะ

แล้วก็ขอบคุณใหม่ด้วยที่ไม่ไปเชื่อมิจฉาชีพแบบนี้

คนธรรมดาก็ต้องตั้งสติดี